ปังต่อไปคือเรื่องบ้านของคิมเบอร์รี่แล้วก็หมากปรินคุณผู้ชม
บอกเลยว่าบ้านนี้สินแสเขาเคาะมาแล้ว
อยู่ตรงนั้นก็รวยอยู่ตรงนี้ก็รวยอยู่ตรงนั้นก็ปัง
คิมเบอร์รี่ค่ะเปิดใจถึงเรือนหอสุดหรู

ยอมรับเลยว่าบ้านหลังนี้ได้สินแสดังมาดูฮวงจุ้ยให้

ดูถึงขั้นทิศทางห้องลูกว่าต้องอยู่ตรงไหน
ถึงจะเป็นเด็กดีเด็กเรียนเก่งคุณ สาวคิมยอมรับเลยค่ะเชื่อเรื่องนี้สุด อ๋อถึงนั้นเลยนะ
เพราะว่าเพียงย้ายเข้าไปอยู่แค่แป๊บเดียว
มันมีเรื่องเห็งปังเกิดขึ้น
เรื่องที่ว่าก็คือหนุ่มหมากแล้วก็สาวคิมเบอร์รี่เนี่ย

เอาขนลุกทั้งคุณสามีและคุณภรรยาที่สำคัญ

ถูกหวยอะไรอย่างเงี้ย ถูก หวย ใช่ นี่ถูกหวยแล้ว หรอคือไม่ได้ไม่เลขมาจากไหนอะ

บ้านเก่านะคะเขาก็เลยแบบอุ้ย
เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหลังจากนั้น

เออเริ่มปรับอะไรอย่างนี้ได้
ตอนนี้ก็คือไปดูดวงที่ไหนก็ขอไปด้วย
ที่เห็นผลชัดเจนเหรอคะหมายถึงบ้านใหม่เหรอ?

รอหวยออกอยู่ ใช่ค่ะเดี๋ยว

ก็ไม่หรอกก็คงแบบเราเราอยู่แล้วมันสว่างคือคิมเป็น
คนที่ชอบอยู่ในที่สว่าง มีหน้าต่างเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ห้ามหลอดไฟขาดเด็ดขาดเลยอะไรอย่างเงี้ย คือชอบชอบให้มันสว่างสว่าง

รวยพร้อมคิมเบอร์รี่ ขอบคุณค่ะ